ช่วงนี้มาดูเรื่องของแมวกันหน่อยนะฮะแต่ว่ามีคนใจร้ายนะครับ
นำลูกแมวห้าตัวใส่กระสอบปุ๋ยแบบมัดปากแน่นเลยนะ
คุณผู้ชมโชคดีชาวบ้านไปเจอครับรอดแล้วดูดิ
ตัวนิดเดียวเอง ตัวนิดเดียวแหม นะฮะ
ซากลูกแมวสี่ตัวแต่ว่ามันมันก็
มันรอดตัวเดียวอะ มันตายไปสี่อะนะฮะที่เหลือตายใช่ไหม
ซากลูกแมวสี่ตัวที่ขาดอากาศหายใจตาย
หลังจากที่ถูกจับยัดใส่กระสอบป่วยไปทิ้งริมถนน
สายมรยองชากบก

เนี่ยครับอันนี้รอดมานะครับ

ที่ให้รถบรรทุกดินนำดินไปถม
ก็ไปเจอกระสอบปุ๋ยถูกทิ้งเอาไว้ในป่าย่า

ก็มีเสียงตะกุยตะกุยอะไรในกระสอบสักอย่างหนึ่ง

ก็เลยรีบเอาเชือกฟางออกแล้วก็มองดูข้างในโอ้โห

ตายไปแล้วสี่รอดมาแค่หนึ่ง
นอนกอดกันตายคุณผู้ชมคิดดูดิ

แล้วที่ปากเนี่ยมีรอยถลอกค่อนข้างเป็นแผลลึกมาก
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะพยายามใช้ปากกัดกระสอบให้ขาดคือ

แล้วถูกมัดอยู่อย่างนั้นไม่รู้ว่ากี่วันแล้วเหมือนกัน

ก็กัดกระสอบแล้วปากก็เป็นแผล

สุดท้ายก็อ่อนแรงแล้วก็หมดลมหายใจตายกันไป
คนขับรถบรรทุกดินอาสานำลูกแมวตัวนี้ไปเลี้ยงแล้วกัน
แล้วก็เอานมไปหยอดใส่ปากให้อาการก็เริ่มดีขึ้นนะ

แล้วก็สามารถที่เดินเองได้แล้ว
แต่ก็ยังคงมีเสียงแหบอยู่บ้างเพราะถูกทิ้งไว้นานนะฮะ

ต้องใช้คำว่ามาลุมสาบแช่งคนใจร้ายอะครับ
ที่ที่เหมือนเหมือนเป็นฆ่าหมู่อะฆ่าหมู่ลูกแมวทั้งเป็นนะครับ
แล้วก็อยากให้ตำรวจตามจับคนที่ทำแบบนี้ลงโทษให้ได้
สุดรอดมาหนึ่งตัวนะครับ